เรื่องแรกเรื่องร้อนเรื่องด่วนต้องคุยกันก่อน

ใช่ค่ะยิ่งใกล้วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วด้วย

บาทนี่หาซื้อยากมากใบละแปดสิบบาท

ท่านผู้ชมครับส่งข้อความมาหน่อย
ท่านมีวิธีการในการสังเกตอย่างไรเวลาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลว่า
ของจริงหรือของปลอมค่ะคือข่าวสลากปลอมเนี่ย
เราได้ยินบ่อยแต่ที่ได้ยินคือปลอมเอาไปขึ้นเงินกับแม่ค้าพ่อค้า
เอาไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่ปลอมเอามาขายไม่ใช่ใบเดียวแต่ขายแบบยกแผง
ใช่คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันค่ะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูด้วยนะฮะของจริงของปลอมมันต่างกันยังไง
นะครับเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับเรื่องราวเนี่ยก็คือมีชาวบ้านที่ปฐุมธานีนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยสามคนนะครับแต่ว่าคนที่โดนหนักสุดคือนายสนทิชูบุญอายุห้าสิบเอ็ดปี
มีคนมาขายขี่จักรยานมาก็เหมือนกับเร่ขายทั่วไปที่มีแผง
อยู่ที่ตัวเองเนี่ยหลายใบเนี่ยเป็นชุดชุดเนี่ยซื้อกันหมดเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้โหใบละแปดสิบบาทจะไปหาที่ไหนได้
จริงยิ่งเป็นรวมชุดอย่างนี้เนี่ยนะใบละแปดสิบเนี่ยแทบไม่มีจริง
ซื้อกันหมดเลย ปรากฏว่าตอนหลังมาเห็นอ้าวของปลอม ใช่
ค่ะแล้วคนขายจะหุ้มพลาสติกเอาไว้อย่างดีแบบนี้ค่ะ ใช่
เนี่ยฮะบางทีเป็นทุ่มพลาสติกมันก็ดูยากดูลำบากใช่ไหม
แต่มันมีข้อพิรุษข้อสังเกตหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
นายสนทิชูบุญอายุห้าสิบเอ็ดกับเพื่อนบ้านอีกสองคนนะฮะรวมเป็นสามคน
ไปแจ้งความตำรวจสพคลองหลวงที่ปฐุมธานีเพราะว่าไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดที่จะออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซื้อกันแล้วรวมกันหมดแล้วเนี่ย
กว่าใบนะครับซื้อจากพ่อค้าลอตเตอรี่ที่ขี่จักรยานเข้ามาขายในหมู่บ้านนะฮะ
ซึ่งพอทราบข่าวเนี่ยฮะตอนนี้เขาไปแจ้งความนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ก็เลยไปตรวจสอบให้หน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ
ไปเจอกับผู้เสียหายที่หมู่บ้านสวนทองสิบตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
นี่ฮะชี้กันใหญ่เลยนะครับซึ่งนายสนทิกับเพื่อนบ้านบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ ขี่รถจักรยานมาเอามาขายที่ แถวแถวหมู่บ้านเขานะครับ
ก็เจอนายสนทิกับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ย ก็ ไปดูกันนี่ฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
มีแผงลอตเตอรี่ในแผงเนี่ยมีสามสิบกว่าใบนะครับ
นายสนทิกับเพื่อนบ้านก็ช่วยกันเหมาหมดแผงเลยนะเพราะพ่อค้าขายใบละแปดสิบบาท
โอ้โหหาแบบใจซื่อมือสะอาดตรงราคาแบบนี้ยากมาก
เฉพาะนายสนทิชูบุญคนเดียวนะครับซื้อไปคนเดียวยี่สิบหกใบ
ใบละแปดสิบ ยี่สิบหกใบเป็นเงินสองพันแปดสิบบาท
แต่ว่าพี่สนทิเขาให้เลยสองพันหนึ่งร้อยบอกอีกยี่สิบบาทให้ติ๊บ
อุตส่าห์ติ๊บเข้าไปด้วยอะ ค่ะ ก็มันหายากคุณเขียนมาสอน
พ่อค้าที่แบบใจซื่อมือสะอาดอย่างนี้
ส่วนนางซ่อนกลิ่นไทยตรงอายุหกสิบห้าเป็นเพื่อนบ้านด้วยกันนี่แหละ
ก็มาซื้อเหมือนกันแต่ว่านางซ่อนกลิ่นซื้อไปสองใบ
ซื้อไปสองใบแล้วไปแบ่งให้หลานชายหนึ่งใบ
พอเอาไปให้หลานชายหลานชายรับลอตเตอรี่มา
พอดูเสร็จปุ๊บบอกกับนางซ่อนกลิ่นเลยบอกว่าโอ้โหนี่ของปลอมฮะ
ปลอมไม่ใช่ปลอมธรรมดาด้วยปลอมร้อยเปอร์
หลานชายเก่งจังอะ คือแค่หยิบหยิบจับจับดูเขาบอกว่า
แหมมันสีมันดูซีดคือมันมีความต่าง

คือถ้าซื้อกันเยอะหลายคนอาจจะไม่ทันสังเกต
พลาสติกอะไรพวกนี้ด้วยแต่พอหยิบออกมาดูเนี่ย
หลานชายบอกปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์
นางซ่อนกลิ่นก็เลยกลับมาบอกนายสนทิ
บอกว่าเออสงสัยลอตเตอรี่ที่เราซื้อกันเนี่ย
มันจะเป็นของปลอมนะ นายสนทิ ก็เลย
หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเพื่อจะดูว่า
จะสามารถตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาล
ด้วยวิธีไหนได้บ้างนะฮะหนึ่งในนั้น
ที่ได้ข้อมูลมาก็คือการนำ
น้ำมาหยดบนสลากกินแบ่งรัฐบาล

ปรากฏว่าพอลองหยดน้ำบนสลาก
เขาหยดไปเนี่ยนะครับสลากของปลอมที่ซื้อมาเนี่ย
สีมันจางแล้วก็หลุดลอกออกอย่างชัดเจน

ของจริงเนี่ยยังไงก็ไม่หลอก
สียังไงก็ไม่หลุดไม่จาง
เขาเอาของจริงที่เคยซื้อไว้เมื่องวดสามสิบธันวาคมหกสองมาหยดอะ

พอเอาน้ำถูที่ของปลอมเนี่ยนะหมึกหลุดไปหมดเลยดูสิคะ
เห็นไหม นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวลองดูของจริง

ขอจุ่มน้ำก่อนได้ไหมพ่อค้า
ได้ครับเชิญร้านหน้าฮะเชิญไปร้านหน้าแผงหน้า
ก็ต้องใช้วิธีการสังเกตสังการตรงอื่น
มันก็มีอีกหลากหลายวิธีการนะครับทีนี้อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาซื้อกันแล้วไม่ทันระวังตัวเนี่ย
นายสนทิบอกว่าเพราะคนขายลอตเตอรี่ผู้ชายคนนั้นคุยเก่ง
ชวนคุยเก่งท่าทางเป็นกันเองระหว่างที่ซื้อเนี่ยโอ้โหพูดตลอด
โอ้โหนี่ผมขายแปดสิบบาทเพราะว่าผมไปรับมาจากปรายศนีย์เขามีเป็นโคต้าให้
ให้รอบนึงเนี่ยประมาณเป็นเงินก็สามหมื่นบาทผมก็รับมาขาย
เอามานี่ผมก็ได้กำไรเยอะแล้วใบละห้าบาทผมไม่เอาอะไรมากหรอก
ขายแปดสิบบาทเนี่ยคนคนซื้อเขาก็แบบฟังเพลิน ฟังเพลิน
พี่สนทิคนเดียวเล่นไปยี่สิบหกใบ มีสามสิบกว่าใบเพื่อนก็มาช่วยกันซื้อด้วยนะครับ
แล้ววันนั้นก็ปรากฏว่าเป็นวันที่เงินเดือนออกพอดีฮะมีเงินในกระเป๋าอยู่เกือบห้าหมื่นบาทนะพี่สนธิ
เหมาไปยี่สิบหกใบสองพันแปดสิบบาทให้ติ๊บไปยี่สิบเป็นสองพันหนึ่งร้อยบาท ค่ะ
สนทิบอกว่า แหม่คือตอนที่จ่ายเงินซื้อเนี่ยไม่รู้อะไรดนใจให้เหมาแบบยกแผงอะ
เพราะปกติแล้วไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้นะแต่ละงวดเนี่ยเสี่ยงโชคบ้างก็งวดละใบสองใบ
เราอยากจะช่วยเขาอะเห็นว่าเขาขายถูกอะ ปกติทั่วๆไปเราก็เจอร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่แล้ว
อันนี้เห็นขายถูกเลยเอาหมดเลยเขาบอกว่าสองพันแปดสิบบาทผมให้ไปสองพันร้อยเลย
ให้ติ๊บไปอีกยี่สิบบาทนี่แหละไม่ต้องทอน โดนซะ อืม ก็เป็น เออเอ อ เจ็บใจไหมฮะ
โหเราทำไงปลอมรู้ไงก็เลยเอามาตรวจดูเอาลองไปจุ่มน้ำดูมันละลาย
ถึงได้รู้ว่ามันปลอมมองไม่ออกเลยข้างนอกเพราะมันอยู่ในซอง
ซองพลาสติกเราจะไม่รู้เลยถ้าไม่หยิบออกมานะเนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลย
ครั้งต่อไปถ้าเราจะซื้อ เราต้องแกะแล้วก็ดูก่อน แล้วสังเกตดูซองไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะกระดานหรืออะไรนะที่ที่ว่ามันเป็นแฟ้มอะที่เขาใส่นะ
มันมันเอาพลาสติกคุมข้างบนอีกทีนึงสังจากซองแล้ว
เป็นเจ้าของร้านกาแฟเธอบอกว่าคนขายรายนี้ที่มาหลอกเนี่ยนะคะ มันแปลกค่ะ
แปลกแรกก็คือแผงลอตเตอรี่ของคนขายรายนี้
อยู่ในกล่องที่ต่างจากแผงขายลอตเตอรี่ทั่วไป
ลักษณะเป็นกล่องกระดาษค่ะ

ใช่อันนี้เป็นกล่องกระดาษอืม

ลอตเตอรี่ถูกจัดวางแยกเป็นชุดอยู่ในซองพลาสติก
มีทั้งชุดห้าใบกับชุดสองใบ
และอยู่ในซองพลาสติกทุกใบ
แล้วก็เอาพลาสติกมาทับอีกชั้นหนึ่ง
คือพลาสติกหุ้มไว้เยอะมาก
เธอบอกว่าเธอสงสัยนะคะ
สงสัยถึงขั้นถามคนขาย
ว่าทำไมต้องคลุมพลาสติกเยอะขนาดนี้
คนขายตอบว่าป้องกันฝุ่นละออง
ป้องกันหมอกป้องกันละอองน้ำเดี๋ยวลอตเตอรี่จะเสียหาย
เธอก็เลยบอกว่าสงสัยคนขายก็น่าจะรู้
ว่าถ้าลอตเตอรี่ของปลอมโดนน้ำ
หมึกมันจะจางก็เลยหุ้มแล้วหุ้มอีก
ไม่ให้โดนน้ำไม่ให้โดนอะไรเลยอะ
ทีนี้ค่ะพอทั้งสามคนไปซื้อจนหมดแผงเนี่ยนะคะ
นางซ่อนกลิ่นบอกว่าขายหมดแล้วไม่เหลือแล้วใช่ไหม
คนขายคนนี้ตอบว่าอ๋อยังมีอีก
แต่ขอไม่ขายตรงนี้ขอไปขายที่อื่นบ้าง
พูดจบปั่นจักรยานออกจากหมู่บ้านไปเลย
นางซ่อนกลิ่นบอกว่าเออมันก็แปลกเนอะ
แต่ก็ไม่เอกใจอะไรเพราะว่าคนขายคุยเก่ง
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกคุยเก่งคุยนู่นคุยนี่

กล่องเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกล่องไม้ค่ะเป็นเป็นกล่องกระดาษ
แล้วก็เอาผ้าไอ้กระดายนั่นน่ะซีนไว้เขาบอกกันน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ย
หวยถ้าไม่โกนโดนน้ำค้างเขาว่างั้น
แล้วก็ถามบอกว่าถ้าใบละร้อยไม่เอาหรอกที่นี่ก็มีขายทุกวัน
เขาบอกห้าแปดสิบก็ได้บอกซื้อมาสองใบ
ซื้อมาแล้วมาวางไว้ตรงเนี้ยไม่ได้สนใจอะไรอะ
พอพี่จันเขาก็ซื้อไปก่อนนะห้าใบชั้นสอง
เพราะพี่ยันเนี่ยคนนี้เขาเดินมาถึงปั๊บ
พอเขามาถึงเขาบอกว่า เท่าไหร่บอกแปดสิบบาท

เขาบอกว่าเขาซื้อมาจากปรายศนีย์ซื้อสามหมื่นกล่องนึงนะห้าร้อยใบ
แล้วก็ถามบอกว่าทำไมขายเท่านั้นน่ะ
เขาบอกก็ได้กำไรห้าบาทแล้วใบนึงอะ

คนแรกที่ซื้อจากลอตเตอรี่แผงนี้ที่เขาเอามาหลอกเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณสิริจันรัศมีอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
บอกว่าตอนที่นั่งกันอยู่อะค่ะ
ก็มีคนขี่จักรยานมาขายลอตเตอรี่

แล้วก็ขายแบบแปดสิบบาทอะครับ

ซื้อมาห้าใบก็คือชุดหนึ่งนะคะ
หมายเลขที่ซื้อคือสี่เก้าเก้าหกเก้าห้า สี่ร้อยบาท

ถ้าดันถูกรางวัลขึ้นมาเนี่ย

ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ขายถูกผิดปกติ
ถึงขั้นต้องถามคนขายว่าทำไมขายถูกจัง
คนขายตอบกลับมาว่าก็รับมาจากปรายศนีย์ห้าร้อยใบสามหมื่นบาท
ขายยังไงก็กำไรใบละห้าบาทอยู่แล้ว
ก็ตอบเหมือนกับตอบทุกคนที่เขาไปซื้อ

เธอก็เลยถามต่อนะคะว่ากำไรแค่ห้าบาทเนี่ยมันได้ยังไง
ในเมื่อรับมา๕๐๐ใบจ่ายไป๓๐๐๐

กำไรใบละยี่สิบบาทไม่ใช่เหรอ

คนขายพยักหน้า

เธอก็บอกว่าคนขายพูดจาดีดูไม่มีพิรุธอะไร
พอมารู้ว่าโอ้โหลอตเตอรี่ที่ซื้อมาปลอมเนี่ยนะคะ

ก็ปกติก็ซื้อสองใบ
แต่ว่าวันนี้เห็นเขาก็ขายแปดสิบบาทชุด

ก็สงสัยก็เลยกดเครื่องคิดเลขดู
ว่าถ้าห้าร้อยใบ
มันต้องต่ำกว่าเจ็ดสิบบาท

ก็เลยบอกอ้าวมันราคาแค่หกสิบบาทเองสิลุง

แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร มี

แล้วก็มีไอ้เทปสีเขียวคุมไว้

ทำไมลอตเตอรี่มันซีดเซียวอย่างนี้

แล้วเราก็บอกว่าแล้วก็เปิดยังไง

ต้องรอให้เจอผู้ชายคนนั้นว่า
ตกลงแล้วเขาเป็นมิจฉาชีพ
เป็นคนเอาลอตเตอรี่ปลอมมาขาย

ใช่ค่ะตัวผู้เสียหายเองเขาก็ตั้งข้อสังเกตแหละ
ว่าเอ๊ะคนขายรู้ไหมว่าลอตเตอรี่ที่ตัวเองเอามาขาย

หรือคนขายตั้งใจปลอมแล้วเอามาขาย

ซึ่งก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราก็ไปรับของปลอมมา อ่า ค่ะ
แต่ดูจากลักษณะพฤติกรรมตามที่ผู้เสียหายเขาบอกเล่าเนี่ย
ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าจะไม่รู้ว่าทั้งหมด
ในแผงของตัวเองเนี่ยคือของปลอมทั้งหมดเลย
โดยเฉพาะถ้าเป็นคนขายลอตเตอรี่แบบมืออาชีพ
เห็นแล้วก็ต้องรู้ว่าปลอมไม่ปลอม
อีกสิ่งหนึ่งที่มันก็ฟังแล้วก็เหมือนเป็นตลกร้าย
เพราะว่าผู้เสียหายทั้งหมดที่ซื้อกันหลายใบก็เพราะว่า
โอ้โหเจอแปดสิบบาทใบละแปดสิบบาท
พ่อค้าคนนี้นี่โอ้โหใส่ซื่อมือสะอาด
แต่จริงแล้วก็ต้องขายแปดสิบบาทไม่ใช่เหรอคะ?
นี่มันราคาแบบเป๊ะเลย
แบบถูกต้องตามกฎหมายที่สำนักงานสลากกำหนดมาเลย

มันควรจะเป็นเรื่องปกติ มันแปดสิบบาท
นี่ฮะสามคนนะครับที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็แจ้งความไว้นายสนทิซื้อไปยี่สิบหกใบ
เสียเงินไปสองพันแปดสิบบาทค่าลอตเตอรี่
บวกค่าทิพย์อีกยี่สิบบาทนางซ่อนกลิ่นซื้อสองใบหนึ่งร้อยหกสิบบาท
นางสุริจันทร์ซื้อห้าใบสี่ร้อยบาทนะครับ
แผงนั้นที่ผู้ชายคนนั้นนำมาขายเนี่ยมีอยู่สามสิบสามใบ
ได้เงินจากชาวบ้านสามคนนี้ไปทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบ บาท
แล้วก็ขี่จักรยานหนีหายไปเลย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้หลักฐานมา
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เขาซื้อลอตเตอรี่กันเนี่ยนะคะ
ที่มีคนขายมาขายลอตเตอรี่ปลอมแล้วไปมีกล้องวงจรปิดของหน้าบ้าน
เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นคลิปเลยเห็นผู้ชายที่ขายลอตเตอรี่ปลอมผ่านหน้าบ้านค่ะ
คนนี้ค่ะอ๋อมันจะไม่ใช่เป็นแผงไม้เป็นแบบลักษณะกล่องกล่อง
อันนี้เป็นกล่องกระดาษคนนี้ค่ะที่ทีมข่าวของเรามั่นใจว่าเป็นคนนี้ก็เพราะว่า
ทีมข่าวของเราเห็นภาพนี้เอาภาพนี้ไปให้ผู้เสียหายทั้งสามคนดู
ว่าซื้อจากผู้ชายคนนี้ใช่ไหมผู้เสียหายทั้งสามคนบอกว่า
ใช่ใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คนนี้แหละที่เอาลอตเตอรี่ปลอมมาขาย
รูปภัณฑ์สันธารตามที่เห็นในภาพเลยค่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
คล้ำนะคะถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็น่าจะสูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตรค่ะ
ท้วมหน่อยใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีกรมท่ากางเกงวอร์มสีดำ
หมวกแก๊ปสีน้ำเงินขาว แล้วก็ผู้เสียหายเขาบอกว่า
จุดสังเกตก็คือคนขายคนนี้ค่ะพูดสำเนียงอีสาน
แต่พูดแบบฉะฉานชัดเจนมั่นใจทุกคำตอบที่คนซื้อเขาถาม
ถามอะไรตอบได้หมดแล้วก็คุยเก่งส่วนจักรยานเนี่ยค่ะ
เป็นจักรยานสีขาวมีเกียร์ไม่มีพ่วงท้ายอันนี้เป็นจุดสังเกตนะคะ
เผื่อใครเห็นเผื่อใครเจอเผื่อใครไปหลงซื้อลอตเตอรี่จากคนขายรายนี้
โดยเฉพาะคนในพื้นที่ระแวกตรงนั้นย่านรังสิตเขาบอกตอนนี้คนขายตัวจริงอะ
ขายไม่ออกเลย คนไม่กล้าซื้อกลัวปลอมกลัวลอตเตอรี่ปลอม ทำไมฮะ
โอ้โหแล้วนี่อีกไม่ไม่กี่วันลอตเตอรี่ออกใช่นะแต่ถ้าผู้ชายคนนี้เห็นตัวเองอ่า
ในข่าวนะครับในที่ต่างแล้วบอกว่าโอ้โหไม่ใช่
ผมไม่ได้เป็นคนขายลอตเตอรี่ปลอม ผมไม่ใช่แน่นอน
หรือว่าผมเอาไปขายจริงแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นของปลอม
ก็ต้องรีบมาแสดงตัวค่ะ สภ.คลองหลวงนะฮะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจซะนะครับ
ท่านผู้ชมครับมี ชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาเห็นผู้ชายคนนี้นะฮะ
ที่เป็นผู้ต้องสงสัย ว่าจะเอาลอตเตอรี่ปลอมมาหลอกขายชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านคนนี้ตอนที่เราลงพื้นที่ไปที่วัดกล้าชะอุ่มตะบนคลองสอง
อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ เป็นจุด ที่มีข้อมูลจากผู้เสียหาย
เห็นผู้ต้องสงสัยมาหลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมให้กับพวกเขา
ในวันที่ยี่สิบแปด มกราคมนะฮะก็ ห่างจากวันที่โดนหลอกให้ซื้อเนี่ยวันเดียวนะครับ
ซื้อละยี่สิบแปดนะครับก็มาเห็นจุดที่เห็นเนี่ยเป็นใต้หอระคัง
ซึ่งกลุ่มผู้ค้าสลากที่ปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่แถวนี้เขาจะมาจอดแวะพักเหนื่อยที่นี่กัน
หมู่บ้านที่นายสนทิถูกหลอกให้ซื้อสลากปลอมนะครับ
อยู่ห่างจากวัดกล้าชะอุ่มประมาณห้ากิโลเมตร
นี่ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ข้อมูลจากกลุ่มคนขายสลากบริเวณชุมชนวัดกล้าชะอุ่มคนหนึ่งนะครับ
บอกว่าไม่เคยเห็นชายต้องสงสัยขี่จักรยาน
ขายลอตเตอรี่ตามกล้องวงจรปิดของหน้าบ้าน
ชาวบ้านเขาจับภาพเอาไว้ได้นะ ไม่เคยเข้ามาวนเวียนแถวนี้เลย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าบุคคลที่กำลังเป็นข่าวไปหลอกขายสลากปลอมนั้น
เคยเข้ามาแถวนี้หรือเปล่าแต่สำหรับจุดใต้หอระคังที่วัดกล้าชะอุ่ม
ช่วงกลางวันจะมีกลุ่มคนขายสลากมาจอดรถพักเหนื่อยกันแทบทุกวัน
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่เห็นคนในภาพกล้องวงจรปิด
แต่พอได้รู้ข่าวแบบนี้ก็ตกใจมากนะหลังจากทราบข่าวว่ามีคนเร่ขายสลากปลอมในพื้นที่
แล้วก็ทำให้ ผู้คนแถวนี้เขาก็ไม่กล้าซื้อแล้ว เขาเจอพ่อค้าแม่ค้า
โดยเฉพาะขาจรเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าซื้อแล้วนะฮะเขากลัวว่าจะถูกของปลอมนะฮะ
ถ้าดูกันจริงนะเยอะ ส่วนมากก็จะมาจอดแถวนี้สามสี่คันเลยจอดพักกัน
แต่ป้าก็ไม่เคยซื้อ
แล้วช่วงนี้เห็นไหมครับ มีกลุ่มแบบปั่นจักรยานสีขาวเป็นชายอายุห้าสิบอะไรเงี้ยครับ

หรือว่าในพื้นที่มีคนลักษณะแบบนี้ขายหรือว่าคนที่ขายปั่นจักรยานสีขาวมีบ้างไหมครับ
ป้าไม่ได้สังเกตเลยหนูไม่ค่อยได้สังเกตด้วย
รู้แต่เขาปั่นจักรยาน ส่วนมากเขามาจอดกันตรงนี้เนี่ย

เอาดีนะแต่แต่ยังไม่ได้ซื้อเกี่ยวกับพวกจักรยานซื้อแต่คนรู้จักกัน
กลุ่มผู้ค้าสลากย่านคลองหลวงนะครับวันนี้ก็บางตาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
บางคนนี้ไม่มาขายเลยนะฮะใช้วิธีติดต่อกับลูกค้าขาประจำในการส่งลอตเตอรี่ให้แทนนะครับ
อย่างพ่อค้าคนนี้บอกว่ากลุ่มคนหาบเร่ขายสลากย่านคลองสามคลองสอง
ตั้งแต่แถบอำเภอธัญบุรีและอำเภอคลองหลวงส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากข่าวนี้
เพราะว่าพอคนได้ยินข่าวก็ไม่กล้าซื้อแล้วทีนี้
เพราะไม่รู้ว่าคนไหนไง กลัวว่าจะไปแจ็คพอร์ตแล้วไปเจอคนขายสลากปลอมนะครับ
ขายตกลงอย่างเห็นได้ชัด แล้ววันนี้ก็ ยี่สิบเก้า มกราคมแล้ว
เหลืออีกแค่สองสามวันสลากจะออกแล้วนะครับ
ปกติถ้าเป็นวันนี้เนี่ยเขาบอกเขาขายหมดแล้ว
ใช่มันจะคึกคักแล้วยิ่งใกล้วันก็ยิ่งคึกคักขายดีค่ะ

สร้างผลกระทบมากเพราะว่าลูกค้าไม่ เชื่อใจว่าจะเป็นเลขจริงเลขเลขเลขปลอม
อย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้ขายไม่ได้เลยเหรอครับ?

มันก็มีลายน้ำของของมันอยู่
ใช่ใช่แค่ถ้าเป็นเลขปลอมถูกน้ำมันก็สีติดมือแล้ว

น้ำถ้าเป็นเลขจริงมันก็โดนน้ำมันไม่ออกอะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับมันก็มีคำถามทันทีแล้วว่า
มันดูยากดูง่ายยังไงนี่เราลองมีมา
อันนี้คือ สลากปลอมนะครับที่ทางผู้เสียหายที่ทีมข่าวเราไปติดตามทำข่าวมาเนี่ย
เขาให้มาดู ใช่ค่ะพอเอาน้ำถูถูแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยอะ
ใช่ไหมมันมันจะลอกจะจางไปเลยนะ อันนี้เราลองหยดไปส่วนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ จางไปเลย
แต่ถ้าดูด้วยตานะเอาจริงนะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
ถ้าผมดูด้วยตาอย่างนี้นะถ้าไม่ได้หุ้มพลาสติกอย่างที่เขาไปเจอนะ
มันจะเห็นชัดใช่ค่ะอ่าอันนี้ของอันนี้ของจริงกระดงกระดาษด้วยอะค่ะใช่ก็
ถ้าได้จับแล้วของจริงจะคมชัดกว่าเยอะอันนี้มือซ้ายของผมนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้คือของจริงอ่าอันนี้คือของปลอม ค่ะลองประกบคู่กันดูนะคะ
จะเห็นว่าความต่างของมันเนี่ยสีซีดสีคมชัดมันจะเห็นชัด
เพียงแต่ว่าพ่อค้าสลากปลอมคนนี้เนี่ยหุ้มพลาสติกสองชั้นค่ะ
ที่สลากปลอมอะมันขึ้นนะ ขึ้นตัวเลขเป๊ะเลยอะ ตรงเนี้ย ถ้าคุณใช้แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่ง รัฐบาล ใช่ ค่ะ
ทีมงานเราลองส่องดู เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ ใช่ นี่ค่ะ มันขึ้นตัวเลขตรงกันเลย มันขึ้นครับ
ว่าเป็นสลากที่เนี่ยเป็นงวดนี้วันนี้วันนี้อย่างนี้ อันนี้คือปัญหา
งวดที่ชุดที่แล้วเป็นชุดเดียวกับหน้าสลากด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอสลากปลอมแล้วคุณอา มันตรงหมดเลย
งั้นต้องพกน้ำไปเวลาไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ พกขวดน้ำไป สงสัยต้องเป็นต้องซื้อจ่ายตังค์ก่อน
แล้วก็ลองหยดแถวนั้น เดี๋ยวลองดู ลองดูนี่นะท่านผู้ชมนะครับ เอาตรงส่วนที่ยังยังไม่ได้หยดน้ำไปนะฮะ
ผมจะลองลองจุ่มไปเลยนะ จุ่มไปเลยเนี่ย แล้วเขาบอกให้ลองถูถูถูลอกดูนะ
แค่นี้ยังไม่ได้ถูอะไรเลยเนี่ย แค่จุ่มมันก็ละลายไปแล้วค่ะหมึกเนี่ยค่ะ เหมือนเวลาที่ไอเชโดคุณเขมมาสอนโดนน้ำอะ
ใช่จะขี้เหลขึ้นมาทันที นี่นะ ของจริง อันนี้ของจริงนะคะ ลองจุ่มของจริงดูนะคะ
ความจริงของจริงที่คุณเข็มมาสอนจุ่มจุ่มอยู่เนี่ยนะเราจุ่มไปรอบนึงแล้วก็ตากไปแล้วนะ
มันก็ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิม นี่จุ่มรอบใหม่ก็ยังไม่ลอกไม่จาง อ่าเห็นไหม คมชัดค่ะ
ขออภัยกับหัวค่ะ ไปตรวจก็ไม่ถูกหรอกมันกลับหัว เออไม่ใช่ใช่ของจริงจะต่างกันเลย
เนี่ยพอพอตากแห้งแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังยังคมชัดอยู่เนี่ยแต่ของปลอมเนี่ยโอ้โหยู่นี่ไปเลย
เละเลยอะ เพราะฉะนั้นทุกผู้ชมครับหลากหลายวิธีการนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาก็มีวิธีการสอนวิธีแนะนำอยู่เยอะแยะไปหมด
ท่านก็ลองดูนะฮะ นี่เห็นไหม แบบทั้งใบ หายไปเลย
ถ้าเราไปขอจุ่มที่แผงขายลอตเตอรี่แม่ค้าพ่อค้าเขาจะยอมไหมถามจริง
ผมว่าเขาก็คงยอมอะถ้าคุณจ่ายเงินแล้วใช่ไหม
ถ้าคุณจ่ายเงินแล้วเพราะถ้าคุณจุ่มแล้วพอมันแห้งน้ำ
มันก็อย่างนี้ยังไปขึ้นเงินได้อยู่นะ
เพราะตัวเลขอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันยังอยู่เหมือนเดิม

ยังไม่จ่ายตังค์ขอจุ่มน้ำก่อน
หรือไม่ก็ต้องสัญญากันแหละว่าจุ่มแล้วต้องให้นะต้องซื้อนะ

ใช่ไหมมันไม่ได้เรียบสะอาด
คลิปเหมือนเดิมเนี่ยค่ะอันนี้ลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
อยู่บ้านว่างท่านมีสลากงวดก่อนหน้านี้ที่สะสมเอาไว้เยอะ
เอามาจุ่มเล่นก็ได้ ไอ้ที่ไม่ถูกไม่ถูกอะเหรอคะ
เอามาลองจุ่มน้ำดูก่อน บางคนไม่รู้จะไปทำอะไร
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยถามผู้เชี่ยวชาญมาให้ค่ะ
ทีมข่าวได้ส่งรูปลอตเตอรี่ปลอมของผู้เสียหายนะคะ
ไปให้ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออส
อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสก็บอกว่านี่แหละค่ะก็ใช้น้ำนี่แหละ
ง่ายสุดแล้วก็ชัดเจนสุดนะคะครับลองเอาน้ำไปลูบดู
ถ้าสลากปลอมเนี่ยโอ้โหหมึกมันจะจางจะเลอะจะแบบจางแบบชัดเจนเลยอะ
เพราะว่าสลากปลอมส่วนใหญ่จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
จะใช้วิธีการสแกนตกแต่งสลากในคอมพิวเตอร์
เนื้อกระดาษสีขาวสว่างเรียบลื่นเป็นการปริ้นออกมา
ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ยนะคะ ลอตเตอรี่ปลอมของผู้เสียหายทั้งสามรายเนี้ย
เขาเป็นการปริ้นต์โดยใช้ปรินเตอร์สีปริ้นต์ธรรมดา
ปริ้นต์ได้ทั้งเลเซอร์ปรินเตอร์และแบบหมึก
ถ้าเป็นแบบหมึกอาจารย์ออสบอกว่ามันจะเนียนกว่า
เพราะว่าสลากจริงจะมีน้ำหมึกซึมเข้าไปในเนื้อกระดาษด้วย
แต่มีข้อจำกัดก็คือหมึกต้องทนน้ำ
ที่เห็นว่าลอตเตอรี่ปลอมหรือว่าสลากินแบ่งรัฐบาลปลอม
มันละลายน้ำมันจางก็เพราะว่าหมึกที่ใช้คือหมึกที่คุณภาพไม่ดี
วิธีการทดสอบก็เลยง่ายด้วยการจุ่มน้ำหรือเอาน้ำมาถูมาลูบดู
อันนี้จะรู้เลยว่าเป็นหมึกพิมพ์ที่ปริ้นต์มาแบบธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ลอตเตอรี่จริงมันก็จะจาง
อาจารย์ออสบอกว่าการขายในลักษณะแบบนี้เป็นการขายเฉพาะหน้า
ลูกค้าตรวจสอบยากเพราะขายยกชุด ใส่ซองพลาสติกด้วย
น้อยคนนะคะที่จะแกะซองพลาสติกออกมามาลองจับมาลองหยิบดูคนขายก็รีบขายไง รีบขายให้จบปิดการขายแล้วก็รีบไปอะ อืม ครับ
ใบเดียวแล้วไปขึ้นเงินเช่นปลอมสองตัวก็ได้สองพันบาท
แต่กรณีนี้เลือกที่จะปลอมยกแผงขายเป็นชุดมันก็ไม่ค่อยเห็นมากนัก
ปลอมมันมีสองรูปแบบคือปลอมทั้งฉบับกับแก้ไขบางส่วน
ดังนั้นการสังเกตสลากปลอมทั้งฉบับ มาเปรียบเทียบกับสลากจริงเนี่ยนะคะ
ให้สังเกตกระดาษค่ะ กระดาษที่ใช้พิมพ์สลากจะมีลายน้ำในเนื้อกระดาษ
พอส่องกับแสงไฟสีขาวหรือแสงสว่างจะเห็นลายน้ำรูปนกวายุพักในเนื้อกระดาษ
และเส้นที่พาดผ่านตัวเลขมีลักษณะเรืองแสง
ความหนาบางของกระดาษเนี่ยนะคะถ้าเป็นของจริงเนื้อจะเหนียวต่างจากของปลอมนะคะ
ถ้าจับดูดีเนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างเลย
ทางที่ดีก็คือเวลาซื้อถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้า
ใส่สลากเอาไว้ในซองพลาสติกดึงออกมาดูมาลองจับจับดูก่อน
เบื้องต้นการสัมผัสเนื้อกระดาษก็น่าจะพอบอกได้ในเบื้องต้น
อันดับต่อไปก็คือการใช้น้ำนี่แหละค่ะที่เราเล่าไป
ก็เป็นวิธีการตรวจสอบอีกวิธีการหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นสลากที่แก้ไขบางส่วน
วิธีการตรวจร่องรอยการแก้ไขการขูดการลบการลอกการตัดแปะเนี่ยนะคะ
ส่วนที่สงสัยว่าแก้ไขเนี่ยเช่นตัวเลขตัวอักษรงวดประจำวันที่บาร์โค้ดเนี่ยค่ะ
คนที่เอาสลากปลอมหรือแก้ไขตัวเลขไปขอรับเงินรางวัล
ถือว่ามีความผิดนะคะครับเป็นความผิดถูกดำเนินคดี
เป็นคดีอาญาเลยนะคะคดีอาญามีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับนะคะ
จำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท
ถ้าหากว่านำลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินรางวัล
ดังนั้นผู้เสียหายทั้งสามคนนี้ที่ปฐุมธานีเขาก็เลยบอกว่า
โชคดีนะโชคดีนะที่สังเกตเห็นก่อนว่านี่คือลอตเตอรี่ปลอม
ถ้าดันถูกขึ้นมานะแล้วเขาไม่รู้นะ
เขาเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลเผลอจะถูกดำเนินคดีนะ
จะต้องมาแก้ตัวมาชี้แจงมาหาหลักฐานกันวุ่นไปอีกหนักกว่าเดิมอีก
ที่สำคัญก็คือบาร์โค้ดเนี่ยมันยังปลอมได้อะ ใช่ไหม ถูกต้อง
อันนี้ตรวจด้วยบาร์โค้ดอย่างเดียวไม่ได้ซะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่รู้ว่าจะมีใครตกเป็นเหยื่ออีกนะครับยังไงก็ออกมาแจ้งความแจ้งข้อมูลกันหน่อยนะครับ
ความคืบหน้าของคดีของผู้เสียหายที่ปฐุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจโทสุชัยแสงส่อง รองภูมิกับการสอบสวนสพคลองหลวงบอกว่า
หลังจากผู้เสียหายนำลอตเตอรี่มาแจ้งว่าเป็นของปลอม
ตำรวจได้รับแจ้งและอยู่ระหว่างนำลอตเตอรี่ทั้งหมด
ไปส่งตรวจที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวจะส่งเช้าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนซองที่ใส่ลอตเตอรี่แยกให้กองพิสูจน์หลักฐานไป
ส่วนการตามหาคนร้ายตำรวจได้จัดกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวแล้วนะครับ
ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่
คาดว่าอีกไม่นานได้ตัวแน่หากจับได้ก็จะขยายผลให้ไปถึงต้นต่อเลย
เพราะต้องมีคนทำด้วยสิใช่ไหมเอามาขนาดนี้เอามาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
ความผิดตอนนี้แน่นอนสองข้อหานะครับคือปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์
ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและข้อหาช่อกงทรัพย์นะฮะ นะคะใครที่ซื้อไปแล้วก็ลองตรวจสอบดูแล้วกัน